ติดค่ะติดหนักมากค่ะ

เล่น อาร์ โอ วี ค่ะ จริงๆแล้วเราตั้งใจถ่ายรูปแบบตอนที่เขาเผลอเล่นหรืออะไรยังไงคะ

ผลเลยตอนที่แบบไม่สนใจเราเลย

ซึ่งซึ่งณวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็โอเค
ก็ คือมีแบบว่าเอ่อ

แต่แบบเออก็รู้สึกว่าโอเค

ก็เลยเอาโอเคก็เข้าใจแล้ว
ก่อนโพสต์เราเห็นรูปนี้เราก็เรารู้สึกว่ามันโอเคใช่ไหมคะกับรูปนี้ที่เราโพสต์ไป ค่ะก็โอเคนะเพราะ

ที่เราใส่มันใส่สายเดี่ยว

แก่แล้วนี่สามสิบแล้วนะไม่เด็กแล้ว
จะโฟกัสว่า จะบอกว่าเรื่องอย่างนั้นนะใบเตย อ๋อ

ของลับนะ ตัวเองก็คิดว่าแบบว่าโอเคเหมาะสมที่จะแบบเผยแพร่ได้ ค่ะก็

ผู้ใหญ่เขาถามไหมว่าแบบ
โพสต์
หนูว่าผู้ใหญ่คงแบบเข้าใจในความเป็นเรา
แล้วก็ในการแบบโตขึ้นเนอะ

อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าวันนี้เราก็
ทุกคนรับรู้ว่าเราคบกันแล้วหนูก็มีแฟนคนเดียว

เออเราก็รักกันมานานเนาะก็ไม่ไม่ซีเรียสไม่หรอกค่ะ ความไปไกลไหมคะลูก

ก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น

เออ

กันนะ เป็นเป็นชุด
เป็นชุดแบบกึ่งเที่ยวกึ่งนอน

อาจจะแซ่บเกินไปหน่อยเนาะ
เห็นของลับเห็นของลับของเราของพี่แมน
ทำให้มันเป็นคนรักกันที่แบบเออก็ตั้งใจทำให้มันดีมั่นคงสักที
ค่ะ ก็ดีกว่าเดิม
เอาจริงเพราะว่าพอหลังจากผ่านเรื่องราวที่มันไม่ดีมา
มันก็ทำให้เรารู้ว่าในระยะเวลาที่เราไม่มีกันมันเป็นยังไง
พอเราแน่ใจแล้วว่าเออฉันรักเขาจริงแหละอะไรอย่างนี้
เขาก็รักฉันจริงก็เลยกลับมาแล้วมันดี
สามีมีบอกกันไหมคะว่าจะไม่เลิกกันแล้วหรือสัญญาอะไรกันไหมบอกนี่ก็บอกค่ะว่าเธอไม่ใช่แบบ
ว่าพี่แมนจะด่าหนูว่า
ใช่แบบว่าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นก็ไปลงด่าในไอจีนะอะไรอย่างนี้
ก็บอกก็ต้องให้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นเลิก เลิกครั้งสุดท้ายไหมคะ อันนี้ก็
ไม่รู้ ถ่ายรูปเร็วไปเตย งานงานคอนเสิร์ตที่เบิร์ดจำได้ แล้วก็เอียงโซฟาไง ศิลปินเยอะ เนี่ยนะ

ไวค่ะไวค่ะ พี่ด้วยลูก
เดี๋ยวใบเตยออกได้
เต้ย เต้ยกล้องนี้นะ ยังไงไม่ได้

โอเคมา